คุณผู้ชมคะจากสาวลูกครึ่งมาต่อกันที่อาตีของดิฉันบ้างดีกว่านะคะ
สำหรับเบสนัทศิษย์ถึงกับออกอาการหัวร้อนกันเลยทีเดียวนะคะ
หลังจากที่ถูกเจ้าหน้าที่อากาศยานชื่อดังเขาเหยียบโทรศัพท์มือถือและพาสปอร์ต
โดยที่ไม่เอ่ยปากขอโทษสักกับคำเดียวคือเหยียบแล้วก็เลยไปเลย
ใช่ซึ่งเจ้าตัวก็โพสต์ระบายถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ล่าสุดค่ะเจ้าตัวก็มาเล่าถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
พร้อมกับอัปเดตว่าได้เคลียร์กับคู่กรณีเรียบร้อยแล้วค่ะ จริงๆก็ไม่มีอะไรหรอกครับแค่เหมือนมีคนมาเหยียบของของเราแค่นี้ครับแล้วเขาก็พูดจาไม่ดีใส่จริงผมไม่ร้องเรียนเลยนะครับผมก็โพสต์เหมือนคน
ที่โดนกระทำทั่วไปตอนนี้ผมปิดกระเป๋าใช่ไหม
แล้วเขามีคนมาเหยียบพาสปอร์ตและมือถือผม
แค่นั้นเองแล้วเขาก็เหยียบเหยียบปุ๊บ

เราไม่ถามดิเราเราตกใจแล้วก็โอ้

นี่ไม่ได้ที่วางพาสปอร์ตแต่พูดภาษาอังกฤษนะ

เขาก็มีเรื่องส่วนตัวของเขาอยู่ด้วยอย่างนี้

แล้วเขาก็เลยแบบไม่ทันไม่ทันคิดในจังหวะนั้น

แค่รู้สึกว่าอยากให้เหตุการณ์นี้เป็นเหตุการณ์

คืออยากจะให้เป็นประสบการณ์เป็นบทเรียนนั่นแหละนะคะ
คือเดินเหยียบของเขาแล้วเนี่ยไม่ขอโทษ

ไม่ใช่ว่าเบสเองจะตั้งของละเกะละกะอะไร
แต่เป็นจังหวะที่มีการจัดกระโปรงกระเป๋าอยู่
ธรรมดาของเยอะไงมันก็ต้องวางไว้ข้างบ้างนะคะ

เขาบอกว่าไม่ใช่เป็นเจ้าหน้าที่ประจำของท่าอากาศยานชื่อดัง

ต่อให้เป็นอัลซอสหรือเป็นคนประจำก็เถอะ
พฤติกรรมแบบนี้ไม่ควรนะคะ